เห็นว่าที่ที่เช็คอินมันเหมือนกัน

ไปได้แต่ห้ามอนุญาตลงรูปคู่

รักครั้งนี้ค่ะปั้นจันจ๋า
ผมก็ไปยืมหมวกเขามาใส่ถ่ายรูป

ถ้าตอนเด็กวัยรุ่นอาจจะมีน้อยใจบุ่มบามบ้าง
เดี๋ยวนี้ไม่น้อยใจครับเข้าใจทุกอย่าง

เพียงแต่ว่าคือทำอะไรเราก็ทำอย่างเปิดเผยนะ
แบบว่าคุณพ่อคุณแม่รับทราบ
ทุกครั้งก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปกับพี่เขาก็กลับบ้าน

ผมเองก็เดินอย่างช้า

ที่แบบว่าดูแบบว่าเจ้าชู้เจ้าชู้